วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยคดีของธอมสาว
ที่ทำร้ายร่างกายแฟนสาวจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ

วันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากถูกควบคุมตัวได้ที่บ้านเกิดจังหวัดสุโขทัย
ขังที่ศาลพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวนะครับ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นางสาวกัญจนาสินประเสริฐหรือโออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
หล่อที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนางสาวพิมพิไลปักศรีหรือฟาง
ถูกตำรวจนครบาลพหลโยธินนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หอพักย่านซอยรัชดาสามสิบหกซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
หลังถูกจับตัวได้ระหว่างหลบหนีไปกบดานที่บ้านเกิดจังหวัดสุโขทัย
โดยตลอดการทำแผนนางสาวกาญจนาได้จำลองเหตุการณ์ขณะนั้น
ด้วยการกระชากและแย่งกุญแจรถกับแฟนสาวธรรมดา
แต่จังหวะที่พลั้งมือไปผลักอกแฟนสาวกลับถูกแฟนสาวตบหน้า
จากการสอบสวนนางสาวกาญจนาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
ได้ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
พร้อมบอกว่าไม่ได้ต้องการให้เหตุการณ์บานปลาย
เนื่องจากการตบตีแฟนสาวในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
แต่ด้วยคำหยาบคายบวกกับปัญหาเรื่องมือที่สามที่ถูกกล่าวหา
จึงเป็นเหตุให้ขาดสติและใช้อารมณ์ชั่ววูบ
โดยใช้หมวกกันน็อกที่ถืออยู่ในมือ

และลงมือทำร้ายร่างกายจนล้มลง
คลานหนีและร้องขอชีวิต
การทำแผนในครั้งนี้นำโดยพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวง
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ซึ่งบรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยชาวบ้าน
นักศึกษาที่พักในย่านนั้นมามุงดู
พร้อมชูป้ายและตะโกนด่าทออยู่ตลอดเวลา
จนทำให้ตำรวจใช้เวลาไม่นานในการชี้จุด
ก่อนนำตัวนางสาวกาญจนากลับไปคุมขัง
สถานีตำรวจนครบาลพหนโยธิน
เนื่องจากหวั่นว่าจะเกิดเหตุความวุ่นวาย
พร้อมเตรียมนำตัวฝากขังต่อสารอาญาในวันพรุ่งนี้

เนื่องจากผู้ต้องหามีพฤติการในการหลบหนี
รวมถึงไม่มีท่าทีติดต่อเข้าพบกับพนักงานสอบสวน

ด้วยเหตุผลนี้ทำให้ตลอดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
สีหน้าของนางสาวกาญจนามีความเครียด
นั่งคอตกและใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าอยู่ตลอดเวลา
กระทำความผิดเข้าข่ายเหตุอาชญากรรม ห้า ขั้นตอน

หมวกกันน็อกที่พกติดตัวมาเปรียบเสมือนเป็นอาวุธในการทำร้าย
จากนั้นใช้เท้าเตะเข้าไปที่ใบหน้ามากกว่า ห้า ครั้ง
ลากตัวเข้ามาทำร้ายร่างกายอีกหนึ่งครั้ง
และในจังหวะที่ล้มลงยังจับศีรษะกระแทกพื้น
พฤติการทั้งหมดนี้ดูเป็นอันตรายและรุนแรงกว่าที่จะเป็นการทำร้ายร่างกายปกติ
ทำให้พนักงานสอบสวนยืนยันว่าจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งมีโทษจำคุก หก เดือนถึง สิบ ปี
แม้ผู้ต้องหาจะรับสารภาพเพราะยอมจำนวนต่อหลักฐานก็ตาม
ขณะที่นางสาวปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาเพื่อเด็กและสตรี
ได้พาน้องฝางเข้าพบรองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
กระทรวงยุติธรรม เพื่อยื่นเรื่องขอรับเงินเยียวยาผู้เสียหายในคดีอาญา
ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
โดยจะได้รับเงินเยียวยาไม่เกิน ห้าหมื่น บาทภายใน สี่สิบห้า วัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน